ที่สอนอสแหมดำหน่อยนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่ง
เอามีดเนี่ยจี้คอตัวเองบุกขึ้นมาบนโรงพักนะครับ
เพื่อขอให้ตำรวจช่วยตามสามีกลับบ้าน
บอกว่าสามีเนี่ยเก็บข้าวของออกไปจากบ้านติดต่อไม่ได้
ไปดูนะฮะว่าตำรวจจะทำยังไง

เข้ามาเข้ามา เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย.

ใช่ค่ะแต่จะถือมีดเล่มเบอร์เรอไปแบบนี้มันก็
น่ากลัวฮะ ก็ต้องหาจังหวะในการแย่งมีดมาก่อน
ค่ะ เพราะเธอเหมือนกับ
ไม่ไว้ใจใครก็เลยไม่ทิ้งมีดออกจากมือเลย
ความจริงตอนขึ้นโรงพักมานี่เดินจี้คอตัวเองมาเลยนะครับ
สอนอสแหมดำนะครับผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบสองปีนะครับทุกผู้ชมครับ
สุดท้ายต้องพาไปสงบสติอารมณ์นะฮะ
ตำรวจที่อยู่เวรบนโรงพักบอกว่าหญิงสาวคนนี้ใช้มีดปลายแหลมจี้คอตัวเอง
เดินขึ้นมาบนโรงพักบอกว่าจะฆ่าตัวตายนะ
ตำรวจที่อยู่เวรกันอยู่ก็ถามว่าจะฆ่าตัวตายทำไม
เธอบอกว่าแฟนมีอาชีพขับรถแท็กซี่
อยู่ดีเก็บข้าวของออกไปจากห้องพักแล้วติดต่อไม่ได้
อยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยตามตัวกลับมาหน่อย
นี่เมื่อสักครู่นี้นะฮะที่ในห้องของ ทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่เวร
ที่เธอยืนเอามีดจี้คออยู่นะฮะ ตอนนั้นตำรวจก็เลยขอเบอร์โทรของแฟน
แล้วก็โทรไปตามเบอร์ที่ผู้หญิงคนนี้ให้มา
แต่ก็ยังติดต่อไม่ได้ สุดท้ายก็เป็นเหมือนภาพที่เห็นแล้วครับ
พยายามนั่งคุยอยู่นะให้เธอสงบลง แล้วบอกจะพาไปคุยกับผู้กำกับ
แล้วก็หาจังหวะในการแย่งมีดมา
พี่หนูจะฆ่าตัวตายหนูจะฆ่าตัวตายผมก็งงว่าเอ้าเรื่องอะไรครับ
ผมก็ถามเรื่องอะไรครับ เขาบอกว่าแฟนเขาหนีเขาไป
อยากให้ช่วยตามตัวแฟนเขาให้หน่อยแล้วเขาก็เอามีดจ้อไอ้จี้คอตัวเองไว้
ผมก็ได้โทรประสานเบื้องต้นคือเบอร์ของแฟนเขา
เพื่อให้เขาระงับสติอารมณ์ในตอนนั้นเพราะว่า
รู้สึกว่าเขาจะอารมณ์ร้อนมากให้เขาแล้วก็เหมือนมีคนอื่นเข้ามาช่วยอะไรอย่างนี้
คือตอนแรกนี่บุกเข้ามาถึงห้องวิทยุของสถานีตำรวจเลยนะฮะ ค่ะ
ตำรวจก็พยายามถามสุดท้ายก็พาไปนั่งคุย
ห้องแซงภูมิกับการสอนอสแหมดำ
บอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแม่บ้านนะครับอยู่กินกับสามีมาเจ็ดปี
เช้าวันนี้ ฝ่ายชายเก็บข้าวของหนีออกไปจากห้องที่อยู่ด้วยกัน
เธอก็เลยมาที่โรงพักเอามีดมาด้วยจี้คอตัวเอง
เพื่อให้ตำรวจช่วยติดตามตัวสามีให้
ภูมิกับการก็บอกว่าก็ในฐานะตำรวจก็ต้องช่วยเหลือประชาชนนั่นแหละ
ก็ได้พูดคุยทำให้เธอเนี่ยสบายใจขึ้น
แล้วก็บอกวิธีการในการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง
รวมทั้งแจ้งข่าวว่าตอนนี้สืบทราบแล้วว่าสามีเธอ
อยู่แถวสมุทรสาครนะฮะเดี๋ยวจะพยายามติดต่อให้มาพบมาคุยกัน
มีปัญหาอะไรก็ต้องเคลียร์กันก่อน บางทีหนีหายไปเลย นะคะ